เหมือนกันนะที่แบบถ่ายรูปคู่กันแล้วเอาไปหลอกคนนั้นคนนี้
ดาราเนี่ยโดนเยอะแต่นี่ล่าสุดนี่ถ้าดังสุดคงต้องไม่พ้น
ผู้ชายคนนี้หยูซินฉีหลายคนบอกฮะ
อยู่ซินฉีคือใครคนจีนใช่ไหมใช่คนจีนนะคะ
แต่คนนี้นี่คือเป็นคนจีนที่แอบอ้างแบบไปถ่ายรูปกับคนคนดังบ้านเราอะ
ไล่ตั้งแต่บิ๊กตู่เลยใช่ไหม อ่าใช่ถ่ายรูปกับบิ๊กโจ๊กก็มี
บิ๊กโจ๊กนี่นี่คืออยู่ซินฉีนะ ใช่ฮะอายุหกสิบ
ถ่ายรูปกับคนที่แบบมีอำนาจมีชื่อเสียงในบ้านเมืองแล้วแล้วไปหลอกคนจีน
ก็บิ๊กโจ๊กบอกถ่ายกับผมถ่ายตั้งแต่สี่ปีที่แล้วนู่นอะ เออเนี่ยเห็นไหมรูปเต็มเลยแล้วเอาไปสร้างโปรไฟล์อะเห็นป่ะ
เป็นงานรับรางวัลรางวัลหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้หรอก
ถ่ายกันได้หมดอะแต่เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไปแอบอ้างว่าเนี่ย
รู้จักกับคนใหญ่คนโตในเมืองไทยนะเดี๋ยวอัวจะทำวีซ่าให้อย่างนู้นอย่างนี้
หลอกคนจีนหลอกเงินมาแบบนั้นนะคะ
เนี่ยค่ะ ซึ่งมันเป็นสมาคมที่จัดตั้งโดยไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องด้วยเห็นไหม คือทีนี้เนี่ยปรากฏว่านอกจากแอบอ้างแบบคนดังมีชื่อเสียง
นี่แล้วพอตมเข้าไปจับนี่เห็นไหม
คือสถานที่ที่ที่เมื่อกี้เนี่ยเห็นเห็นโต๊ะเห็นทงไหม
ถ้าคุณรัชพรเป็นคนจีนแล้วอยากทำธุรกิจอะไรแล้ว
แล้วในคนนี้อยู่ซินฉีเนี่ยบอกต้องติดต่อผ่านผม
ผมรู้จักคนใหญ่คนโตเยอะมาที่สำนักงานผม

ลักษณะหน้าตาสถานที่ที่เขาจัดเตรียมเอาไว้นะคะ
นี่เป็นหนึ่งในวงจรของกลุ่มทุนจีนสีเทา

มีเรื่องของยาเสพติดเรื่องของบ่อนศูนย์เหรียญ

เหมือนคนไทยหลอกคนไทยไปทำงานต่างประเทศ
ใช่ค่ะซึ่งทีนี้อย่างที่บอกมันมีการพาดพิง

คนก็เลยเริ่มออกมาจี้ว่าแบบนี้มันต้องแจ้งมหนึ่งหนึ่งสองไหม
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคือมหนึ่งหนึ่งสองถ้าคุณจะจับใครมหนึ่งหนึ่งสองได้ต้องมีคนไปแจ้งความก่อน
ไปเลยจ้ะวันนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะคะอดีตนักการเมืองค่ะ
เอาพยานหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายข้อมูลพฤติการของหยูซินฉีนายกสมาคมสันซีแห่งประเทศไทยคนนี้เนี่ยนะคะ
ไปเลย คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโดนจับแล้วโดนค้นบ้านพักไปแล้วเนาะ
แต่มันยังไม่มีคดีมหนึ่งหนึ่งสองที่ถูกแจ้งไป
คุณชูวิทย์ไปแจ้งความกับสนนางเลิ้งนะคะบอกว่าเอาพยานหลักฐานมา
ในขณะที่อยู่ซินฉีคนนี้แอบอ้างว่าเกี่ยวข้องกับสถาบันและบุคคลสำคัญของประเทศ
การกระทำของยูซินฉีเนี่ยถือว่าส่งผลกระทบกระเทือนต่อศูนย์รวมจิตใจของคนไทย
แล้วคุณชุวิตบอกว่าอยากให้ขยายผลไปถึงเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ให้การช่วยเหลืออยู่ซินฉีกับพักพวก
จนสามารถออกวีซ่าให้อยู่ในประเทศไทยได้จำนวนมาก

ที่มันมีกรณีจับแก๊งวีซ่าคนจีน
ที่ตอนแรกเป็นนักท่องเที่ยวและอายุตั้งหกสิบกว่า
แต่สุดท้ายคุณไปใช้วีซ่านักศึกษากัน

ก็เป็นนักศึกษาของสมาคมที่เขาตั้งขึ้นนี่แหละ
นี่แหละค่ะก็รวบกันมาจากตรงนี้ทั้งหมดเลย
คุณชูวิทย์เลยบอกว่าอยากขยายผลไปถึงหน่วยงาน
หรือว่าใครก็ตามที่ให้การช่วยเหลือ
อยากฝากกรมการปกครองตรวจสอบสมาคมเถื่อน

ลักษณะเดียวกันกับยูซินฉีนี่แหละ

ที่มันเป็นภัยอันตรายต่อประเทศเต็มไปหมด
นี่คือที่มณฑลสา

ก็คือเอารูปสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง

ผม คิดว่า
นอกจากนั้นนายหยูยังเอา
ที่งานมาริกลางอ้างว่าไปมอบของขวัญวันเกิด
ให้กับ สถาบันที่รักยิ่ง

ว่าตัวเองใกล้ชิด นะครับ

มีชื่อนายไปหวย
เป็นแก๊งฮ่องกงหมาเกา
ผมเรียนถามว่าทำไมสมาคมประเทศไทยมัน

ทางพี่ชูวิทย์เนี่ยจะกล่าวหาเอง
นะครับแล้ววันนั้นเมื่อมีผู้กล่าวหา
ก็ต้องรับคดีและดำเนินการต่อ

นะเพราะว่าจากการเปิดเผยของพี่ชูวิทย์หรือ
ต่างๆเนี่ยทำให้ ตำรวจทุกส่วนก็ต้องช่วยกันทำงานนะครับนะ บิ๊กโจ๊กรับเรื่องเองนะคะสองเรื่องวันนี้ของคุณชูวิทย์คือหนึ่งมาแจ้งหนึ่งหนึ่งสองอยู่ซินฉีและให้พยานหลักฐานซึ่งเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่ารับเรื่องไว้แล้วเดี๋ยวไปตรวจสอบพอตรวจสอบพยานหลักฐานครบแล้วถ้าเข้าข่ายก็แจ้งหนึ่งหนึ่งสองอยู่ซินฉีได้แน่นอน ส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่คุณชูวิทย์เปิดที่บอกว่าแก๊งอะไรนะหงเหมือน สิบสี่ เค อันนี้ก็เหมือนกันบิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบขอครับ สอบปากคำคุณชูวิทย์อย่างละเอียดเรื่องข้อมูลตรงนี้ถ้าเจอว่ามันเป็น
สมาคมเถื่อนมูลนิธิเถื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไล่จัดการให้หมดเหมือนกันนะคะ